เอาล่ะวันนี้สิ่งที่หลายคนจับตามองนะฮะ
นั่นก็คือการที่สบคเคาะมาตรการต่างที่สาธารณสุขนำเสนอไปนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับความเข้มข้นมาตรการทางสังคม
ประโยคนี้หลายคนเกาหัวแกรกเลย

ว่าใช่คำว่าล็อกดาวน์ไหมนะฮะ
หรือที่ไม่เรียกว่าล็อกดาวน์เลี่ยงบาลีเลี่ยงคำว่าล็อกดาวน์ไป
เพราะมันจะมีผลผูกพันเรื่องอื่นหรือเปล่า
แล้วประชาชนจะต้องปฏิบัติตามแค่ไหน
ถ้าเป็นการแค่ขอความร่วมมืออะไรอย่างนี้นะฮะ
เราฟังคนนี้ดีกว่าอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาวิเคราะห์กันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณเป็ดเชิญยิ้มนะฮะ

คือคนที่ศูนย์พ่อสิ้นแม่ไปในเวลาไล่เลี่ยงกันเนี่ย

คนที่เคยทำให้เราหัวเราะได้
แล้วตัวเองต้องกลับมาอยู่สภาพอย่างนี้
มีคำคำหนึ่งภาษาทหารเขาเรียกว่าหนีไม่ออก
วันนี้คำว่าหนีไม่ออกมาถึงแล้วครับ
คือการออกมาตรการยกระดับที่เรียกกันว่า
เหมือนกับล็อกดาวน์แต่ไม่ให้เรียกว่าล็อกดาวน์
เพราะว่าถ้าล็อกดาวน์
สิ่งที่ตามมากับการล็อกดาวน์มันเป็นสูตรเลยต้องเยียวยา
เยียวยาผลที่ได้รับกระทบจากล็อกดาวน์
อันนี้ก็เป็นกติกาสากลเหมือนกันหมด
และเป็นไปตามบทบรรยัติของรัฐมนูลด้วย

ถ้ารัฐมีมาตรการใดออกมาตรการใด
แล้วมาตรการนั้นส่งผลให้กระทบต่อการดำเนินการธุรกิจ
เกิดความเสียหายกับภาคเอกชน
รัฐจะต้องเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้น
ฉะนั้นเมื่อไม่เรียกว่าล็อกดาวน์
แต่ว่ายกระดับมาตรการทางสังคม

ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ผลจากการประชุมสอบคอชุดใหญ่

ลงออกมาซึ่งนายกเป็นประธาน
นั่งหัวนั่งเป็นประธานประชุม เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็คงออกมาตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยน
ตามเหตุผลของสบคชุดเล็ก เช่นมาตรการห้ามออกนอกบ้านเนี่ย
ข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่ประหลัดคุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต
แถลงเมื่อวาน คือท่านแถลงรวมๆว่าเป็นการจำกัดการเดินทาง
ไม่ออกจากเคหสถานโดยไม่จำเป็น แต่ออกไปซื้ออาหารไปพบแพทย์
ไปฉีดวัคซีนได้ เน้นให้การทำงานที่บ้าน
ในทางปฏิบัติ คงปฏิบัติยากครับ เพราะว่า
เราจะจะทำยังไงกับคนอีกมากมายเยอะแยะไปหมด
ที่เขาต้องออกจากบ้านไปโน่นมานี่ ก็เลยกลายมาเป็นข่าว
เช้าวันนี้ว่าชงยาแรงสคบล็อกกอทมและปริมณฑลสิบสี่วัน
บางฉบับพาดหัวว่าจำกัดการเดินทาง Work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เป็นข้อเสนอจากกระทรวงสาธารณสุขที่แถลงเมื่อวานนะ
ในช่วงสายสาย คือถ้าเอาตามกระทรวงสาธารณสุขว่าเนี่ย
ให้คนออกจากบ้านให้น้อยที่สุด ทำงานอยู่กับบ้านให้มากที่สุด
แต่คำถามอยู่ที่บอกอย่างที่ว่านั่นแหละว่าในทางปฏิบัตินั้นจะทำยังไง
ไม่ได้หรอกอย่างผมเนี่ยส่งรายการจากที่บ้านได้
แต่อย่างคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งก็ต้องมานั่งอ่านข่าว
จนกระทั่งตอนบ่ายเมื่อวานนี้สบคชุดเล็กเขาก็คุยกัน
เขาก็พิจารณาข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ประเด็นมันก็หย่อนลงมา
อย่างที่เป็นข่าวพาดหัวก็คือว่าจะเหลือเพียงอย่างนี้
ตั้งด่าน งดออกจากบ้านสี่ทุ่มถึงตีสี่
ขอล็อกสิบสี่วัน คือห้ามออกจากบ้านเฉพาะหลังสี่ทุ่ม
ไปถึงตีสี่เท่านั้น ไม่ได้พูดว่าช่วงกลางวัน
ออกจากบ้านไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนั้น
แต่ว่ารู้กันล่ะว่าให้ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น ฉะนั้นระหว่างยาของกระทรวงสาธารณสุข
กับยาของสบคชุดเล็กคนละขนานกัน ความเข้มข้นไม่เหมือนกัน
ในที่สุดวันนี้สบคชุดใหญ่ก็ผสมผสาน
เอาข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นตัวตั้ง
แล้วเอาข้อปรับเปลี่ยนของสบคชุดเล็ก
เข้ามาเป็นองค์ประกอบ ก็เลยเดี๋ยวก็จะแถลงมาตรการออกมาว่า
ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็คงไม่หนีไปจากเนี้ย
ส่วนมาตรการอื่นที่เกี่ยวข้องกับสถานประกอบการธุรกิจส่วนต่าง
ก็ยังยังคงคงเดิมครับ คือเหมือนกับที่มาตรการอยู่เดิมนั่นแหละ
เพียงแต่เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ฟังรายละเอียด
แต่ว่ามาตรการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขโดยตรง
อันนี้ว่าไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ เช่นการการตรวจหาผู้ติดเชื้อ
ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ว่าที่ไหนที่ไหนคนก็ไปรอข้ามวันข้ามคืนตากแดดตากฝนรอตรวจ
ของเดิมเนี่ย ที่เราใช้กันอยู่เราตรวจด้วยการสวอป คือแยงเข้าไปในจมูก
แล้วก็ควานควานเอาสารคัดหลังออกมาแล้วเอาไปตรวจ อันนี้เนี่ยกว่าจะรู้ผลก็ข้ามวัน
ช้า กระทรวงสาธารณสุขบอกให้เปลี่ยนมีวิธีใหม่ได้คือตรวจโดยเครื่องมือที่เรียกกันว่า
อันนี้จะรู้ผลเร็วขึ้น ประชาชนจะเข้าถึงการตรวจง่ายขึ้น
ไม่ต้องไปนอนรอคิวตรวจข้ามวันข้ามคืนเหมือนที่เห็นกันอยู่
ต้องตรวจในสถานพยาบาลที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น
แล้วสถานพยาบาลนั้นต้องมีเตียงรองรับด้วย
ไม่ใช่ให้ซื้อเครื่องมือไปตรวจกันเองที่บ้านไม่ใช่
เรื่องจะไปตรวจกันเองที่บ้านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ตอนนี้ต้องไปตรวจที่สถานพยาบาลก่อน
ทีนี้อันถัดมาก็คือมาตรการกักตัวที่บ้านเมื่อกี้ในข่าว
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งก็รายงานไปแล้วว่าเป็นหนึ่งในมาตรการห้าข้อ
ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยในมาตรการเนี่ย มันจะผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
มันขึ้นอยู่กับเราเราแล้วล่ะครับ อย่าเพิ่งไปพึ่งมาตรการจากสบคอย่างเดียว
ถ้าเรามีมาตรการกับตัวเองอย่างเข้มข้น เราระวังให้สูงสุด
กลัวให้มากที่สุดเอาไว้ก่อน ถึงสบค จะไม่ออกมาตรการใดๆมาเลยเราก็ปลอดภัย
ในมุมกลับต่อให้สบคออกมาตรการเข้ม เข้มแค่ไหน
แต่ถ้าเรายังประมาทเรายังเผลอหนีไม่พ้นหรอกครับ
วันหนึ่งก็ติดเชื้อเข้าจนได้ มันขึ้นอยู่กับตัวเรา
วันที่เรายังไม่ติดเนี่ย เราอาจจะคิดอีกแง่หนึ่งคิดอีกแบบหนึ่ง
แต่วันที่เราติดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะคิดอีกอย่างหนึ่ง
วันนี้เห็นไหมฮะตัวเลขที่สบคแถลงเนี่ย
เดี๋ยวจะแถลง เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนเสียชีวิต เจ็ดสิบสอง คน
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีลังสรรค์บอกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อเนี่ย
ตายภายในหกวันหลังจากที่รู้ว่าติดเชื้อ
เห็นไหมฮะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ไอ้สายพันธุ์เดนต้าเนี่ย มันลงปอดเร็วขึ้นจริง
รู้ว่าติดเนี่ย โทรล่ำลา ญาติมิตรคนใกล้ชิดยังไม่ทันเลยครับ
พูดไม่ได้เสียแล้ว รู้ว่าติดไปแป๊บเดียว อยู่ไปแป๊บเดียวพูดไม่ได้แล้ว
เหมือนที่คุณนวัดเจออยู่ตอนนี้

ที่ตอนนี้ติดโควิดเข้าไปแล้วเขาให้ข้อคิดดีมากเลยครับ
เขาบอกว่าหลังจากรู้ว่าติดโควิด
สิ่งที่เขาคิดอยู่ในสมองตลอดเวลาคือคิดคำว่ารู้อย่างนี้
รู้อย่างนี้จะไม่ไปกินอาหารกับเพื่อน
รู้อย่างนี้จะไม่ไปเดินห้าง
รู้อย่างนี้จะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่ทำอย่างนี้ที่เข้าข่ายประมาท
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะทำตัวอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามาคิดได้

ข้อคิดจากเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นหมอ เขาเปรียบเทียบให้ฟังดีครับ
เขาบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บในโลกนี้มันชอบเหยื่อไม่เหมือนกัน
มะเร็งชอบคนแบบไหน
มะเร็งชอบคนสูบบุรี ชอบคนกินอาหารสุกดิบดิบ
โรคตับล่ะ โรคตับชอบคนแบบไหนอ๋อโรคตับชอบคนสูบบุหรี่ ชอบคนกินเหล้า

เอสชอบคนแบบไหน ก็ชอบคนที่ร่วมเพศโดยไม่ใส่ถุงยาง
หรือโรคไตชอบคนแบบไหนอ๋อโรคไตชอบคนที่กินอาหารเค็มมาก
แล้วถามว่าโควิดชอบคนแบบไหน
ตอบว่าคนแบบไหนก็ได้ที่ประมาทโควิดชอบทั้งนั้น
อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ
สูบบุหรี่กินเหล้าหรือไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่สำคัญ
ยากดีมีจนไม่สำคัญ
ขอให้ประมาทอย่างนั้นอย่างเดียวโควิดชอบ

โควิดไม่ชอบคนขี้กลัว
คนที่ระวังตัวตลอดเวลา

ฉะนั้นวันนี้ก็มีข้อคิดว่า
โควิดมันกระจายตัว
เคาะประตูอยู่ทุกบ้านแล้วเวลานี้
บ้านหลังไหนมีคนขี้กลัวระวังตัวกันมากทั้งบ้าน
บ้านนั้นโควิดก็เดินผ่าน
บ้านหลังไหนมีคนประมาท

ปิดท้ายว่าไม่สงสารใครก็ให้สงสารอาชีพหนึ่งเถอะครับ
ดูในข่าวเมื่อกี้แล้วน่าเวทนามาก
ต้องเผาศพกันทั้งวันทั้งคืนคืออาชีพสับปะเลอ

เพราะว่ากว่าโรงพยาบาลจะส่งศพมาที่วัดเนี่ยก็หลังเที่ยง
ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยท่านเห็นสภาพในจอนะครับต้องทำงานอยู่อย่างนี้ ในบรรยากาศที่อึดอัดเพราะต้องใส่ชุดแบบนี้ เผากันจนเรียกว่า